นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีตอนนี้เรามีกันสี่คนแล้ว
มาหวัดดีกันก่อนเลยดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อาจารย์พอพาทินีวันนี้จะมาไขข้อสงสัยเรื่องของการย้ายราศีของนี่เลย
ราหูดาวราหูเข้าปุ๊บโอ้โหมันเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะคือในช่วงสองวันก่อนเนี่ยนะคะ
หมอช้างมาบอกแล้วว่าราศีไหนที่ต้องระมัดระวัง
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาถามย้ำกับหมอไก่อีกที
สำหรับใครที่พลาดยังไม่ได้ดูนะคะว่า
ในช่วงที่พระราหูย้ายเนี่ยค่ะอาจารย์
ราศีไหนที่ได้รับผลกระทบช่วงนี้
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ
ราหูมาจากไหน

ตามตำนานกล่าวว่านะคะพระอิศวรนำผีขโมดสิบสองตน

พรมด้วยน้ำอมฤตเสกออกมากลายเป็นพระราหู

ย้ายราศีของดาวราหูในครั้งนี้จะส่งผลกระทบกับสี่ราศีด้วยกัน

มังกรสิงแล้วก็กุมนะคะ
โดยโอ้โหจะหนักจะเต็มเลยสำหรับชาวราศีกรกฎ

เพราะว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย

ในเรื่องของการงานเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาแบบไม่คาดฝันอยู่ดีงาน

เราก็ไม่ได้คาดคิดนะก็ควรจะตั้งตัวให้ดี
แล้วก็ในเรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีรายได้มาก
ในช่วงนี้คือคนราศีกรกฎเขาหาเงินเก่งนะ
แต่ก็มีแบบค่าใช้จ่ายเยอะ

ทำให้มีโอกาสที่จะขาดสภาพคล่องในช่วงนี้นะคะ
แล้วก็ถ้าสมมุติช่วงนี้มีใครมาขอยืมเงินระวังโดน

เรื่อง ของเงินนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆ อ่า ใช่
คือราศีกรกฎนี่ก็ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษด้วย
เรื่องเลยค่ะในเรื่องของการใช้ชีวิตก็เหมือนกัน
ระวังในเรื่องของแบบพวกการเจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไรพวกนี้

ระวังให้เยอะหน่อยนะราศีกรกฎ

ชาวราศีมังกรช่วงนี้ดวงเขาดี
ดวงดีเนอะ ดวงดีนะเพราะว่า
เขาเรียกว่าดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรกับดาวราหูเขาเป็นคู่มิตรกัน
ก็เลยช่วยอวยกันนั่นเองช่วยอวยกัน

ชาวราศีสิงศ์เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเงามืดมันได้ผ่านออกไปจากดวงเลย
ก็คือสามราศีที่พูดไปก็คือมีมังกรใช่ไหมคะมีสิงห์มีกุมเนี่ยโอ้โหไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วงเลยมังกรสิงกุมห่วงแต่กรกฎอย่างเดียว
งั้นเราจะไม่พูดถึง๓ราศีที่ดีนะ
เรามาพูดถึงว่าใครกันที่ต้องมาไหว้พระราหูล่ะคะอาจารย์
แน่นอนว่าจะต้องมีสี่ราศีที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
สำหรับชาวราศีกรกฎแล้วก็ชาวราศีมังกรเนี่ย
จะเป็นการไหว้เพื่อการรับพระราหู

แล้วก็อีกสองราศีก็คือชาวราศีกุมกับสิงห์เนี่ยก็คือไหว้เพื่อส่งพระราหูนั่นเอง
คือมีไหว้รับแล้วต้องมีไหว้ส่งออกด้วยเหรอคะอาจารย์

เราก็ต้องแบบมีการไหว้เพื่อต้อนรับใช่ไหมคะ

แล้วก็นอก อ่านอกจากสี่ราศีนี้แล้วนะคะอ่าบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะครับ

แล้วก็คนที่แบบทำงานเกี่ยวกับพวกต่างประเทศ

ควรจะไปไหว้พระราหูเพื่อเป็นการเสริมดวงสักนิดนึง

เป็นเคล็ด ทำงานต่างประเทศ กับการทำงานกลางคืน

นี่ก็เป็นสำหรับใครที่เหมาะสมจะไปไหว้พระราหูนะคะ
รวมถึงคนที่บ้านเลขที่นำหน้าด้วยเลขแปดด้วย
แปดสิบเอ็ด แปด อะไรพวกนี้นะคะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้คือได้รับอิทธิพลของดาวราหูแบบเต็มเลย

การย้ายราศีของดาวราหูก็จะส่งผลกระทบด้วย

หมอไก่แล้วอย่างนี้มีวิธีการไหว้พระราหูยังไง

วิธีการไหว้พระราหูนี่ไม่ยากนะบางคนแบบ
จะต้องทำยังไง ทำพิธียังไงงงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เออเตรียมของเยอะไหม ค่ะ
เราควรจะไหว้พระราหูด้วยของดำ
ของดำ อาค่ะ โอ้ถ้าของดำเหรอครับผมมีอยู่ของหนึ่งครับ
ตัดเข้ามาเลยครับอยากจะให้เอาไปไหว้ด้วย

ฉันยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะยังไหว้ไม่ได้
อย่ามีใครมาลักพาตัวดิฉันไปไหว้พระราหูเลยนะคะ
มีอะไรบ้างครับอาจารย์ไก่ครับที่ต้องเอาไปไหว้ ค่ะอะเราจะไหว้ด้วยของดำทั้งหมดแปดหรือสิบสองอย่าง นะ จริงๆเนี่ยค่ะแนะนำให้ไหว้ด้วยของดำสิบสองอย่างนะ เพราะว่าสิบสองเนี่ยเป็นกำลังของพระราหูนะแต่บางคนเนี่ยโอ้โหแบบหาของไม่ได้อะ หาไม่ได้จริงๆอะเออสิบสองอย่างก็ไหว้ด้วยแปดอย่างก็ได้ นะคะ อ่าของดำเช่นอะไรบ้างคะ เออถ้าไก่ดำเนี่ยต้องมา ทั้งตัว ครับ ค่ะ แปด ถึงสิบสอง อย่าง ค่ะ อืม ครับ เออ มันเยอะ นะคะ อาจารย์ อ๋อ ครับไก่ดำ ข้าวเหนียว ดำ

อย่างนี้ได้เหรอคะ ได้อะไรก็ได้ดำๆอะ ดำต้องดำสนิทเลยนะ คุกกี้สีดำ
นี่คือของไหว้ที่ต้องมีสิบสองอย่างเอาให้เต็ม

เวลาเราวางเนี่ยวางของไหว้พวกดอกไม้

แล้วก็ลำดับลงมาเป็นของอาหารอาหาร

ทำไมคะ เพราะว่าพระราหูท่านธาตุลม
นั่นแหละค่ะแล้วก็
ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

คุณผู้ชมก็ไปดูทิศที่บ้านของท่านเอา
ใช้เครื่องมือสื่อสารเอาก็ได้

แล้วต้องสวดมนต์หรือต้องท่องบทอะไรยังไงไหมคะ
เราจะมีคาถาขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ

ซึ่งเป็นเวลาที่ดาวราหูย้ายราศี
ต้องไหว้ตอนห้าทุ่มห้านาทีนะ

แล้วก็ท่องคาถาบูชาพระราหู

ขึ้นจอใหญ่ได้ไหมคะจะได้ถ่ายกันเอาไปชัดเลยนะคะ
ก็จะมีคาถาบูชาพระราหูนะ

ค่ะโอ้โหนี่ก็นี่แหละคุณผู้ชมเราขึ้นให้แล้ว

แคปหน้าจอถ่ายไปนะคะ

คุณผู้ชมโทรมาบอกขึ้นช้าได้ไหม
พอดีไม่มีมือถือจะขอเขียนจดลงไป

คุณชนะพรุ่งนี้จะหมดไหมก็เดี๋ยวไป

มีคุณผู้ชมถึงขั้นบอกว่าคุณใบตองรอกันนะ

เป็นของเขียวเท่านั้นเอง

ที่ไหนล่ะที่ไหนที่จะไปไหว้

เดี๋ยวข้อมูลส่วนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจบรายการ

เอาล่ะ ถามอาจารย์กันต่อ ถามอาจารย์กันต่อเนื่องเลยไหม

สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการตั้งของไห้
โอ้โหของไหว้เยอะนะจุกจิกอะไรอย่างนี้
บางคนแบบเลิกงานเย็นแล้วโอ้โหไม่มีเวลาจะไป

นี่แหละ นี่ไง เห็นตะกี้โอ้โหส่งมาหลายวัดเลยนะ ใช่
วัดไตรมิตรที่กรุงเทพนี่ก็มีค่ะแล้วก็

นอกจากนั้นก็คือสามารถไหว้ที่บ้านได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจาร
ก็ที่ตั้งไหว้อย่างที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วแหละวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่สะดวกไปไหว้ที่ไหนหรือยังไงเนี่ย
ก็ไปไหว้ได้เลยตามความสะดวกใจของแต่ละคนนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์พอพาทินีนะคะหมอไก่นะคะ
ขอบคุณมากเลยในวันศุกร์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องราวอะไรที่มันเสริมดวงชะตาให้กับเราบ้างค่ะ